ชายของทันตแพทย์ชื่อดังนะฮะเขาไปเที่ยวกับแฟนสาวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ภูเก็ต
แล้วก็ต้องการจะโบกรถสาธารณะกลับไปยังที่พัก
คือเขาเรียกแกรปแหละค่าโดยสารประมาณสักร้อยหกสิบแปดบาท
แต่ว่าแกรปบอกว่าไม่กล้าเข้าเพราะเขามีแท็กซี่เจ้าถิ่นอยู่นะฮะ
สุดท้ายต้องเดินไปโบกแท็กซี่เจ้าถิ่นซึ่งจอดอยู่หน้าร้าน
แท็กซี่เรียกค่าโดยสารเจ็ดร้อยบาท
พอบอกว่าแบบนี้มันโกงเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
เจอแท็กซี่นะโอ้โหเล่นงานกลับนี่แทบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ มึงอะพูดหาว่ากูโกง พี่คิดค่าแท็กซี่เท่าไหร่คะ หกร้อยบาท แล้วก็เนี่ย ก็ไปเรียกเก็บ สองร้อย
ผมบอกว่ารถผมโลโก้แท็กซี่ ผมวิ่งหกร้อย อย่าชี้นิ้ว บอกว่าอย่าชี้นิ้ว ไม่มีมารยาท ทำไมจะชี้ไม่ได้

ถ่ายไปละ ถ่ายไปละ ถ่ายไปละถ่ายไปละถ่ายไปหมด ถ่ายเลยนี่นี่นี่
กูแท็กซี่ภูเก็ตครับ

ราคาแท็กซี่หกร้อยบาทไปป่าตอง
ไม่ไปก็มึงก็ไปหากันเท่าไหร่ใน
แต่มึงพูดว่ากูโกง หกร้อยในแก๊ปเท่าไหร่นะ ในแก๊ปร้อยหกสิบแปด กำลังจะไปกับแก๊ป มึงก็ไป มึงก็ไปกับแก๊ป ก็กูบอกว่าของกูหกร้อยมึงไม่พอใจก็มึงไปหาคันอื่นไป โอ้โห อะคุณผู้ชมได้เห็นคลิปแล้วเล่าให้ฟังแบบ
ผู้ชายที่เป็นลูกของทันตแพทย์ชื่อดังเนี่ยคุณคือคุณ
เควินพล ลูกชายของดรสุนินพลเป็นทันตแพทย์มหาเศรษฐีคนดังในโซเชียลนะก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ในโซเชียลบอกว่า
ค่ำของยี่สิบแปดมกราคมเนี่ยไปทานอาหารกับเพื่อน
ร้านอาหารแถวหาดกรรมลาอำเภอกระทู้ที่ภูเก็ต

ต้องการจะนั่งแกรปกลับไปที่ป่าตอง
ซึ่งมันก็ระยะทางก็ประมาณนึงแหละ
นะแต่ว่าถูกแกรปปฏิเสธเพราะเขากลัวมีปัญหากับวินแท็กซี่เจ้าถิ่น

สุดท้ายไม่เป็นไรก็เดินออกไปเรียกแท็กซี่

ตอนแรกแท็กซี่คันนี้เรียกเจ็ดร้อยบาท
คุยไปคุยมาลดเหลือหกร้อยบาท
ขณะที่เขาดูค่าโดยสารในแกรปที่เขาปักหมุดเอาไว้
มันเพียงหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทเท่านั้น

แบบนี้โกงโอ้โหเท่านั้นนะฮะ
ผู้ชายเสื้อดำซึ่งเป็นแท็กซี่เจ้าถิ่น

ก็เนี่ยฮะทั้งชูนิ้วกลางให้

สุดท้ายเรียกตำรวจมาตำรวจมาถึงก็พยายาม

แต่ว่าตนเองไม่อยากให้เหตุการณ์มันจบแบบนี้

ไปโรงพักทั้งคู่เลยแต่สุดท้าย

ไม่ยอมไปครับตำรวจกับ

ตำรวจดูปุ๊บรู้เลยว่า

โดนเอาเปรียบไม่ยุติธรรม

นักท่องเที่ยวควรจะมีสิทธิ์เลือก
ว่าจะใช้บริการรถรูปแบบไหน
ที่สำคัญทำไมต้องข่มขู่แบบนี้
คืออยากจะเอาเรื่องไม่ยอมความแน่
ตอนนี้ตำรวจสภกรรมราได้รับแจ้งไว้แล้ว
ยืนยันว่าเดี๋ยวจะสืบสวนแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ซึ่งเราก็ไม่มั่นใจว่าในพื้นที่เขาแท็กซี่เขากดมิเตอร์กันหรือเปล่า
หรือเขามีการเรียกเหมาราคาแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะฮะ
อันนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบกับเรื่องของภาพลักษณ์การท่องเที่ยวด้วย
แต่ว่าก็ต้องรอให้เขาสอบสวนก่อนนะครับ
แต่ราคาแท็กซี่ที่ภูเก็ตก็ประมาณนี้